คุณผู้ชมค่ะพูดถึงครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรานะคะ
แล้วคนเป็นแม่ถ้ามีใครมาทำอะไรลูกเราเรา จะไม่ ทนเด็ดขาด ยอมไม่ ได้

คุณเจนี่อลภาษณป้อมเพชรค่ะเดินหน้าขึ้นสารเอาผิดนักเลงคีย์บอร์ด
โพสต์ข้อความบูลลี่ลูกสาวเธอเธอประกาศลั่นเลยนะงานนี้ไม่มียอมความค่ะ

เมื่อวานนี้ที่สารอาญาถนนรัชดาพิเศษคุณแม่สุดสตรองเจนนี่อรภาส ณ ป้อมเพชรค่ะ
พร้อมครอบครัวได้เดินทางมาตามนัดเพื่อไต่สวนมูลฟ้อง
คดีที่มีชาวเน็ตใช้ทั้งเฟซบุ๊กใช้ทั้งทวิตเตอร์โพสต์ข้อความหมิ่นประมาทด้วยถ้อยคำหยาบคาย
พาดพิงมาถึงลูกสาวของเธอค่ะ
เจนนี่บอกเลยคดีนี้เนี่ยจะฟ้องพวกนักเลงคีย์บอร์ดประมาณสิบคน
ที่มาสารครั้งนี้ก็คือรายที่สองส่วนรายแรกนั้นก็ถูกดำเนินคดีค่ะ
ถูกตัดสินลงโทษจำคุกและปรับเงิน
ซึ่งเจนนี่ก็นำเงินจำนวนนั้นนะไปบริจาคทำบุญทั้งหมดเลยค่ะ
เจนนี่เนี่ยเล่าให้ผู้สื่อข่าวได้ฟังนะคะ
บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยทุกรายที่จะถูกฟ้องจะมีการส่งคนมาขอเจรจา
แต่เธอไม่ขอรับคำเจรจาใดทั้งสิ้นค่ะ

ขอให้ดำเนินการตามกฎหมายกับทุกคน จะมานั่งขอโทษ

เจนนี่บอกว่าที่ผ่านมาตัวเธอเนี่ยยอมมาตลอด
แต่ถ้ามาพาดพิงถึงลูกของเธอ

ไปฟังเสียงเจนนี่คุณแม่สุดสตรองคนนี้ค่ะ
ตั้งใจค่ะตั้งใจที่จะมา คือไม่เคยเลยแล้วก็รู้สึกว่า เราเรามาเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมอะค่ะให้กับลูกของเราไม่มีใคร
มาเจอหน้าเจนนี่เลยอะอะไรที่มันแบบเกินไปจนเรารู้สึกว่ามันลุกล้ำความเป็นส่วนตัวของเราจริงๆอะเจนนี่ก็ต้องปกป้องตัวเอง นะคะถือว่าทำหน้าที่แม่ที่ดีที่สุดแล้ว ว่าเราเราทนได้แต่มาว่าลูก